ต้นกันที่ลำไยหายทองคำนะคะคืออย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เธอจะเพิ่งจะสูญเสียคุณตาคุณตาเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะคะ
แล้วก็ได้เสียชีวิตไปนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพนะคะ
โดยลำไยหายทองคำค่ะได้นำเอาวิชาความรู้ทางด้านหน้าตสินที่มี
ด้วยการรำมโนราบริเวณหน้าเมนเผาศพของคุณตาเพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณท่านสู่สวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นภาพที่คุณผู้ชมน่าจะแทบจะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นัก
ไปดูลีลาอันอ่อนช้อยของเธอกันค่ะ
หลายคนสงสัยว่าโหลำไยรำได้ขนาดนี้เลยเหรอคือต้องบอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
ตัวเธอเองเนี่ยนอกจากจะเป็นนักร้องแบบเต็มตัวแล้วลำไยเองยังเคยเป็นนักเรียนนาฏศิลป์มาก่อนนะคะ
เธอบอกด้วยว่าตั้งใจทำหน้าที่นี้ให้กับคุณตาผู้เป็นที่รัก
และเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เล็กเป็นครั้งสุดท้าย
ค่ะ เป็นบ้านที่หนูเรียนมาด้วยแล้วก็อยากจะทำครั้งสุดท้ายให้ตาค่ะ
ถ้าหากว่าดวงวิญญาณคุณตาวนเวียนอยู่แถวนี้ลำไยจะฝากอะไรถึงมา
ก็อยากบอกว่ารักตา รักตามากขอบคุณที่ เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กไม่
ไม่ตามใจเลยค่ะตาตามใจหนู
สำหรับพิธีชาปนกิจศพของคุณตาลำไยหายทองคำเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้คุ้นตากันสักเท่าไหร่นัก
สำหรับการแสดงของลำไยหายทองคำนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องลำไยด้วยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคุณตาคงสบายใจได้นะว่าตอนนี้นะคุณลำไยนะก็มีผลงานเป็นของตัวเองนะคะ
สามารถที่จะหาเลี้ยงตัวเองได้ระดับหนึ่งเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับลำไยต่อไปด้วยนะคะ